ถึง ช่อนี่ก็ไม่ได้ระบุถึงใครนะคะ แต่อีช่อเนี่ยคือคนที่ไม่รักษากฎระเบียบ
มันเป็นการเรียกกันแถวบ้านค่ะ
มันมีสมาชิกรัฐสภาหลายท่านนะคะ ในพรรคสีส้ม
ที่ไม่เคารพระเบียบระเบียบในการประชุมสภาค่ะ
รู้สึกวันนั้นเขาก็จะไม่เคารพเลยนะคะระเบียบ ข้อบังคับการประชุมนะคะ
เช่น มีการ คือเห็นไมโครโฟนนะคะก็เดินไปกดปุ่มแล้วก็พูดพูดพูดพูดค่ะ
แล้วก็ประธานบอกว่านั่งลงนั่งลงก็ไม่นั่ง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
ก็พูดพูดพูดไปเรื่อยจนกระทั่งสมาชิก
เพื่อนสมาชิกในรัฐสภาเนี่ยยกมือขึ้นประท้วง ก็ไม่ฟังค่ะ
ก็ยังพูดพูดพูดพูดไปอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เป็นสภามันเสียเวลาแล้วก็วุ่นวายนะคะ
แล้วก็เรื่องที่พูดเนี่ยก็มันไม่ได้อยู่ในระเบียบวาระเพราะว่าสองวันนั้นเนี่ยคือมันเป็นการโหวตประธานกับรองประธานแค่นั้นเอง
แต่ว่าจะมาพูดเรื่องประชาธิปไตยเรื่องเผด็จการเรื่องอะไรเรื่อง เหยียดเพศผู้หญิงมีสิทธิ์เป็นรองประธานคือมัน คือสภาเขาไม่อนุญาตให้หาเสียง นะคะ
คือมันเป็นระเบียบวาระที่ว่าเลือกประธานกับรองประธานแค่นั้นเอง นะคะ แต่ว่า ในส่วนของคลิปนั้นก็คือพูดถึงหมายในจากจากที่อธิบายอย่างเงี้ยค่ะ ในคลิปนี่คือหมายถึงคุณช่อพรรคอนาคตใหม่ หรือเปล่า เอ่อมีมี มีคนคนที่หมายถึงคุณช่อพรรคอนาคตใหม่หรือเปล่าหมายถึง
ไม่ได้หมายถึงค่ะค่ะ
ไม่ได้สื่อไปถึงคุณช่อค่ะ
อีช่อเนี่ยมันเป็นคำคล้ายๆกับคำเรียกกันเล่นๆคำเปรียบเปรย ถึงคนที่ไม่รักษากฎระเบียบ นะคะ
อย่างแถวบ้านถ้าเขาคุยกันก็อีช่ออย่างเงี้ย คือไม่รักษากฎระเบียบเนี่ยค่ะคือเป็นคนที่ไม่รักษากฎระเบียบก็จะเรียกกันอย่างนี้นะคะ

ถึงคุณพ่อเรื่องคุณพ่อยิงสุนัขตายถึงเรื่องการถูกกล่าวหาอาวุธสงคราม
ถึงตัวดิฉันแย่งวัวดิฉันกินย่าถึงฟันดิฉันว่าฟันดิฉันไม่สวย
ต้องไปดัดใหม่ ด่ามากมายก่ายกองถึงกระทั่งว่าดิฉันเป็น นะคะ
ซึ่งแบบว่าด่ากันแล้วก็ลูกชายดิฉันซึ่งไม่เกี่ยวเลยกับเรื่องนี้
ซึ่งปารีณาค้าอาวุธเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับอีช่อถูกไหมคะ
การที่เขาพยายามเบี่ยงประเด็น ไปหาสิ่งที่ดิฉันเนี่ยไม่ได้ทำ
ถ้าดิฉันค้าอาวุธดิฉันก็ไม่ได้ยืนตรงนี้ดิฉันต้องอยู่ในคุกค่ะ

ถือถือว่าพลาดไหมครับที่ไลฟ์สดวันนั้นที่หลุดคำว่าอีช่อจนเป็นประเด็นถึงวันนี้ เอ่อ
ไม่ค่ะดิฉันตั้งใจตั้งใจค่ะ

หลังจากนี้จะมีการปรับเปลี่ยนท่าทีการใช้โซเชียลมีเดียยังไงบ้างครับ

ก็เป็นตัวของตัวเองคือเราไม่จำเป็นจะต้อง
เราเป็นตัวของตัวเองเพราะเรารู้ว่าถ้าเราเป็นคนไม่ดีอย่างที่เขาพูดจริง
ดิฉันเป็นสสมาสี่สมัยดิฉันก็ต้องสอบตกนะคะ
ดิฉันไม่เคยสอบตกแม้แต่สมัยเดียว
ใช้สรรพนามที่อาจจะทำให้เข้าใจและพาดพิงบุคคลที่สามบุคคลอื่นในโซเชียลไหมคะ
คือดิฉันไม่ได้พาดพิงสสพันนิกา
แต่ว่าถ้าเขาจะกินปูนร้อนท้องหรือรู้สึกแสบถึงสวงดิฉันช่วยไม่ได้นะคะ
ดิฉันตั้งใจค่ะก็ถ้าดิฉันยินดีน้อมรับนะคะ
ต้องบินกลับมาดำเนินคดีดิฉัน
ต้องมาบินกลับมาแจ้งความดิฉันด้วยค่ะ อ๋อ อย่าตบกันเลย

ขอบคุณครับ